ถ้าจะย้อนไปดูเวทีมวยลุมพินีเมื่อ หก มีนาคมเนี่ยนะฮะนอกจากที่เราไล่เรียงไปเมื่อสักครู่นะครับ
มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานายกอบจฉะเชิงเทรานะฮะที่ชื่อว่านายกไก่เนี่ย
ไปดูมวยด้วย แล้วตอนนี้ก็ติดด้วย แต่ทีเนี้ยจากหกมีนาคมที่ไปในวันนั้นเนี่ยโอ้โหแล้วไปอีกหลายงานเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวมาไล่กันดูนะครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซานะครับวันนี้ได้ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคตามห้องต่าง
ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ครับ
หลังจากที่ทราบข่าวว่านายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์
นายกอบจฉะเชิงเศร้าหรือนายกไก่
ไปดูมวยนะฮะที่สนามมวยลุมพินีที่กรุงเทพวันเดียวกับแมททิวดีนนะครับ
แล้วก็เซียนมวยต่างบุคคลต่างที่ติดโควิดสิบเก้ากันเมื่อหกมีนาคม
ทีนี้ก็เลยทำให้โอ้โหก็กังวลกันไปใหญ่เลยนะ
ที่ชื่อผู้ใหญ่ไก่รักแปดริ้วได้โพสต์นะครับข้อความ
ระบุว่าหลังจากแมททิวดีนดาราชื่อดังกับนายสกลหลักสิมเซียนมวย
ประกาศผ่านโซเชียลว่าติดโรคโควิดสิบเก้า
นายกไก่ซึ่งไปดูการแข่งขันชกมวยที่สนามมวยลุมพินีในวันเดียวกัน
ก็ได้รีบไปตรวจโรคทันทีผลการตรวจพบว่านายกไก่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วก็ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับขอให้บุคคลใกล้ชิดและประชาชนที่มีปฏิสัมพันธ์
กับนายกไก่ในช่วงวันที่หกถึงสิบห้ามีนาคม
เฝ้าระวังอาการตัวเองและไปตรวจร่างกายหาเชื้อโรคด้วย
ทีนี้พอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนว่าก็ดีแล้วล่ะฮะ
ก็จะได้เตือนบุคคลที่ไปใกล้ชิดเขาจะได้ไประวังตัวเองนะครับไม่ไปแพร่กระจายเชื้อ
แต่นายกไก่หลังจากดูมวยที่ลุมพินีหกมีนาคม
คุณเข็มมาสอนไปยี่สิบกว่างาน

ก็นายกอบจนะ ใช่แล้วนายกแกก็ไม่ได้รู้ว่าแกติดโควิดสิบเก้าไง

โอ้โหงานแต่งอย่างนี้งานบุญประจำปีอย่างนี้
ไปพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยฮะนายกไก่เนี่ยฮะท่านก็ไปตามจุดต่างฮะตามงานของอบจฮะ
ภรรยานะครับคนใกล้ชิดครอบครัวของนายกไก่ตอนนี้ไปตรวจกันหมดแล้วนะครับ
แต่ยังไม่มีใครว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะแต่ก็จะกักตัวแล้วก็ระวังตัวเองไปสิบสี่วันก่อนนะครับ
ถ้าย้อนไปดูกิจกรรมของนายกอบจฉะเชิงเศร้า
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมเลยนะครับ
ก่อนจะตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ยไปไหนมาบ้างนะ
เอาตั้งแต่เช้าเลยเช้าวันที่หกมีนาคม

แล้วก็ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาโพ

บ่ายอะทีนี้แหละสิบสามนาฬิกาเนี่ย
ไปต่อที่สนามมวยลุมพินีไปดูมวยนะครับ
สนามมวยลุมพินีที่รามอินทรากรุงเทพก็วันเดียวกับที่แมททิวดีนเป็นพิธีกรนั่นแหละนะครับ

เช้าวันที่เจ็ดมีนาคมไปงานแต่งที่วิหารแปดเซียนสองงาน
แล้วก็งานแต่งที่อบตคลองนาอีกหนึ่งงานนี่นะ
ที่ช่วงเย็นถึงค่ำจะไปร่วมงานประจำปีที่วัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพ
และงานประจำปีวัดไผ่แก้วอำเภอแปลงยาว
แล้วไปเป็นประธานในงานแต่งอีกสองงานที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
มีนาคมภรรยาของนายกไก่ไปงานบวชที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ส่วนนายกไก่ไปร่วมงานคนดีต้นแบบของแผ่นดินที่กรุงเทพ

จากนั้นช่วงเย็นนะครับแปดมีนาคมนายกไก่ไปร่วมงานมหากรรมขนมหวาน
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ฉะเชิงเศร้า
และร่วมงานวันสตรีสากลที่อำเภอพนมสารคาม
ไล่เรียงไปต่อนะคะเก้ามีนาคมชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
เดินทางเข้าพบนายกไก่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
นี่ค่ะก็ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิด
มีนาคมช่วงเที่ยงนายกไก่ ร่วมงานกลุ่มสตรีที่อบตคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบ
ก็ไปร่วมงานบวชอีกสองงานที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว สิบเอ็ดมีนาคมนายกไก่ ครับ
ไปทำงานตามปกติที่อบจ.ฉะเชิงเทราแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
สิบสองมีนาคมนายกไก่พบปะพี่น้องมุสลิมที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
ร่วมงานพัฒนาผู้สูงอายุที่อบจฉะเชิงเทรา สิบสาม มีนาคมวันนี้เป็นวันที่
คุณแมททิวดีนนักแสดงพิธีกรชื่อดังประกาศนะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้าอะค่ะก็ไม่มีข้อมูลว่าวันนี้นายกไก่ไปไหน
ไปร่วมกิจกรรมอะไรบ้างอืมแต่สิบสี่มีนาคมช่วงหนึ่งทุ่ม
ไปร่วมงานบวชที่โรงเรียนบ้านวังตะเคียนและงานบวชที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
พัฒนาการอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าครับ สิบห้ามีนาคมนายกไก่ไปตรวจร่างกายค่ะ
อ่า ครับ เมื่อวานนี้ค่ะ เพิ่งรู้ว่าติดโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ค่ะ
ก็เข้ารับการรักษาตามกระบวนการนะคะ ก็อาจจะมาเพิ่งชัดเจนอ่า
หลังจากข่าวคุณแมททิวดีนว่าน่าจะติดจากสนามมวยลุมพินี ใช่ค่ะ
นายกไก่ก็เลยเอกใจว่าตัวเองไปสนามมวยวันเดียวกัน ใช่
ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยใช้อำนาจตามพรบควบคุมโรคนะคะ
สั่งการให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่อบจฉะเชิงเซาทุกคนหยุดงานห้าวันไปเลยค่ะ
แต่ยังต้องทำงานนะคะทำงานผ่านทางออนไลน์แทนนะคะ
มีคำสั่งให้ภาคราชการงดการจัดงานงดกิจกรรมที่มีคนไปรวมกันเป็นจำนวนมาก
ถ้าจำเป็นเร่งด่วนต้องขออนุญาตนะคะต้องให้อนุมัติเป็นบางกรณีเท่านั้น
งานแต่งงานงานบวชงานศพทำได้แต่ต้องป้องกัน
หาวิธีป้องกันให้กับผู้ร่วมงานถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องจัด
เวลาจำเป็นเนี่ยก็ต้องนั่งห่างกันอย่างน้อยสองเมตร
จัดงานขอเป็นที่โล่งได้ไหมที่โล่งแจ้ง
ดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลจะได้ไม่ต้องไปดื่มแก้วเดียวกันอะไรกันนะคะ
งดการจัดงานอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำที่วัดโสธรวรารามวรมหาวิหารค่ะ
จริงแล้วมีกำหนดจัดงานก็คือเดือนเมษายนงดหมดเลยนะคะ
ก็คนจะมากันเยอะไงฮะ ก็ไม่ใช่แค่บ้านเราที่เดียวหรอกครับ ค่ะ
ก็หลายประเทศทั่วโลกเขาก็ต้องงดกันหมดอะ ใช่ไหม อ่าทางสงฆ์นะครับ ใช่ ค่ะ
ที่ฉะเชิงเซานะครับท่านผู้ชมครับพระราชปริยัติสุนทรเจ้า
คณะจังหวัดฉะเชิงเศร้า ท่านมีบัญชาการมีบัญชาถึงพระสังฆาธิการ
ขอให้งดรับกิจนิมนต์นะฮะแล้วก็ให้เลื่อนการจัดงานวัด
ต่างออกไปก่อนรวมถึงขอให้พระสงฆ์และคารวาสสวมหน้ากาก
พื้นที่ของวัดด้วย อันนี้ผมว่าชาวพุทธต้องเข้าใจเป็นอย่าง ค่ะ
ยิ่งเลยเพราะว่าในวัดเนี่ยส่วนมากพระสงฆ์ท่านก็อายุเยอะเยอะ
อันตรายกว่าคนที่เป็นแบบคนที่แข็งแรง อ่า ครับ ถูกต้อง นะคะ ทีนี้ค่ะ
ในจังหวัดฉะเชิงเซาก็ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจากกรณี
นายกไก่ทางธนาคารกสิกรไทยบอกว่าขอหยุดให้บริการ
สาขาในจังหวัดฉะเชิงเซานะคะขอหยุดให้บริการห้าวันนี่ค่ะ
แล้วก็จะมีการทำความสะอาดมีการฆ่าเชื้อโรคนะคะสาเหตุก็
คือมีพนักงานของธนาคารกสิกรไทยสองคนไปร่วมงานแต่งงานที่
นายกอบจฉะเชิงเซานายกไก่ ไปเป็นประธาน นี่ค่ะเขาก็เลยปิด อ๋อ
ก่อนเลยห้าวัน ไม่ได้มาที่นี่ คือนายกไก่ไม่ได้มาที่นี่

ไป นี่นะคะสองสาขาที่ว่านี้ก็คือสาขาบางปะกงกับสาขาเมือง ครับ
ฉะเชิงเซานะคะคือมีพนักงานของธนาคารกสิกรไทยไปร่วมงาน
แต่งงานที่วิหารแปดเซียนเมื่อเจ็ดมีนาคมนายกไก่ไปเป็นประธาน
ก็เลยส่งพนักงานไปตรวจโควิดสิบเก้าไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่เพื่อความมั่นใจของลูกค้าธนาคารสองสาขานี้
ดชั่วคราวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงยี่สิบมีนาคม
อกจากนี้ยังมีร้านอาหารครับร้านอาหารชื่อดังกลางแปดริ้วนะคะ
ให้บริการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปป้องกันความเสี่ยงของลูกค้าที่อาจจะเกิดขึ้น
กว่าการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าจะลดลงและสามารถควบคุมได้
เขาก็มีการแจ้งเตือนลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ
ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเอง